วัดนี้ไม่ต้องพลาดเลยนะคะวัดโพทองเขาได้รับขนานนามว่าราชาครุฑ
จะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงพิกัดเฮ่ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของไทยมานานอยู่บนตาเอกสารราชการวันนี้หมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะมากราบไหว้ขอพรเจ้าแห่งท้องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ มาที่วัดโพทองนะคะ ต้องขีดเส้นใต้ค่ะว่าวัดนี้อยู่ที่บางมดหรือว่าอยู่ที่จอมทองนะคะ
เพราะว่าวัดโพทองเนี่ยมีซ้ำกันหลายที่เลยนะคะ ถ้าไม่ขีดเส้นใต้เนี่ยอาจจะไปผิดที่ได้ค่ะ ซึ่งที่วัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดที่เลื่องชื่อทั้งเรื่องของพญานาคแล้วก็พญาครุฑค่ะ
ถ้าหลายๆคนค่ะอ่านในเรื่องของตำนานก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทั้งสองอาจจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะแต่จริงๆแล้วค่ะทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องต่างมารดานะคะองค์หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งฟ้าอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็เป็นเจ้าแห่งน้ำนะคะทั้งสองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสมดุลค่ะคล้ายๆกับหยินหยางในทางฮวงจุ้ยนั่นเอง
สำหรับเคล็ดลับการขอพรให้สมหวังนะคะ จะมี สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อคุณผู้ชมมาที่วัดโพทองแห่งนี้ค่ะ ก็ต้องมากราบพระประธานกันก่อนเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนที่สองนะคะคุณผู้ชมต้องมาที่ศาลพญาครุฑเพื่อมาขอพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ให้เดินไปบริเวณหน้าวัดค่ะเพื่อไปขอพรกับพญาครุฑสุบรรณเทวราชนะคะเพราะพญาครุฑที่นี่นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆค่ะและมีความเชื่อกันนะคะว่าพญาครุฑค่ะเป็นผู้ที่มากไปด้วยอำนาจบารมีและมากไปด้วยทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคนส่วนใหญ่นะคะที่มาที่นี่ค่ะก็เลยมุ่งหวังนะคะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีนะคะความสำเร็จ
ความมั่งคั่งและชื่อเสียงค่ะ วิธีการไหว้พญาครุฑนะคะ ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต้องเตรียมธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวงค่ะ ตามด้วยคาถาบูชาพญาครุฑนะคะ แล้วถ้าสมมติคุณผู้ชมค่ะ เอาของมาถวายด้วยนะคะ ก็ต้องกล่าวคำถวายด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ตั้งใจขอพรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนานั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะพญาครุฑถือว่าเป็นสัญลักษณ์
มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็เป็นตราแผ่นดินนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเวลาคุณผู้ชมนะคะ มาขอพรที่นี่ค่ะ ก็ต้องระลึกถึงชาติศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์ และที่สำคัญนะคะ ต้องทำความดีประกอบควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ส่วนใครที่เป็นสายพญานาคนะคะอยากจะมาบูชาพญานาคค่ะที่วัดนี้ค่ะจะมีพญามุจลินนาคราชให้เราขอพรนะคะถ้าเราขอพรด้วยความตั้งใจจะสมหวังแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีหาโอกาสในการมาไหว้พระทำบุญที่วัดโพทองแห่งนี้นะคะโดยเฉพาะชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีพิจิกค่ะเพราะสองราศีนี้เป็นราศีที่ดวงการงานกำลังดีค่ะหากหาโอกาสในการมาไหว้พระทำบุญสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแต่สุดท้ายนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา
เลยนะคะ การไหว้พระการทำบุญก็เหมือนกับเป็นการเสริมกำลังใจทำให้เราสามารถสู้ต่อไปได้ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดโพทองได้ทาง Facebook ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะ ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เย่เอาได้ อีกหนึ่งปักหมุดไปเลยนะ ใช่ค่ะขอบคุณหมอ มีโอกาสลองตามหมอไก่